กระแสข่าวคุณทักษิณจะกลับไทยหรือไม่กลับเนี่ย
ก็มีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกก็กลับตามเดิมแหละสิบสิงหาคม
คุณจตุพรบอกเชื่อแค่นิดเดียวเชื่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์

แต่เพจพักเพื่อไทยมีความเคลื่อนไหว
คุณผู้ชมโพสต์คลิปนะหกคลิปด้วยกัน
เล่าย้อนมาเลยว่าตั้งแต่ไทยรักไทยคุณทักษิณเจออะไรบ้างครับ
พี่น้องครับ ผมอาสา ผมอาสามาทำหน้าที่ให้ประชาชน ผมอาสามาทำงานให้ประ
ชาชน ผมไม่ต้องการที่จะไปทำร้ายใคร แต่ผมต้องการขับเคลื่อนประเทศ

แล้วก็มีข้อความว่าประชาธิปไตย
ยุคไทยรักไทยเปลี่ยนประเทศไปอย่างไร

ตั้งแต่ยุคที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นนายก
แล้วก็มีที่ยุคที่เป็นคุณยิ่งลักษณ์ของพรรคพลังประชาชนด้วย
เล่าที่มาที่ไปตั้งแต่การเริ่มมาเป็นพรรคไทยรักไทย
จนกระทั่งถูกยุบพรรคไปจนถึงที่ไทยรักไทย
เปลี่ยนมาเป็นพลังประชาชนแล้วก็มาเป็นพรรคเพื่อไทย
ที่มีคุณทักษิณส่งน้องสาวอย่างคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
มาเป็นนายกแล้วก็นั่งบริหารประเทศครับ
จนถึงช่วงเวลาที่คุณยิ่งลักษณ์โดนทำรัฐประหารครับ
แล้วก็ถูกยึดอำนาจในปี สองพันห้า
คลิปทั้งหกชุดเนี่ยพรรคเพื่อไทยปล่อยออกมาในช่วงเวลาที่มีกระแสข่าว
ว่าคุณทักษิณจะกลับมาเมืองไทยในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
เป็นการแสดงความพร้อมของสมาชิกพรรคเพื่อไทย
หรือเปล่าในการต้อนรับนายทักษิณครับ

เดี๋ยว สิบ สิงหาคมนี้เราจะได้รู้กันครับ